เรื่องศัยกรรมนะคะไม่ทำอย่าลบหลู่
พี่แจ๊คเนี่ยไม่เคยทำเลยตั้งแต่เกิดมา
ไม่มีจุดไหนที่ไม่ทำแซวเล่นนะคะ
มาที่รายการของเราค่ะมาเมาส์กันค่ะ

ทองซึ่งออกมาเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์

เมทัลบอกว่าหนูจะแต่งงานสิงหาคมนี้แล้ว
หลายคนก็ไปจับผิดว่าโทษนะ
หน้าพี่โดมกับหน้าเมทัลเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ไปแบบว่าอัพเอิบอะไรมาหรือเปล่า

เดี๋ยวมีชุดแดงให้ดูคุณผู้ชมบางคนก็เมาส์บอกว่า
โอ้โหพี่โดมชุดนี้เหมือนเจ้เลย
คือหน้าแบบแน่นตึงมากนะคะซึ่งนี่รูปนี้
เธอดูดิหน้าแบบมันตึงเกินอะไรอย่างนี้

เมทัลเนี่ยคือเป็นคนแต่งหน้าแล้วก็เปลี่ยนไปต่างนานา

พลิเคชันก็เยอะแต่งอาจจะแต่งรูปก็ได้ค่ะ
ไม่ได้พบคุณหมอแต่พบก็ได้นะไม่เห็นเป็นไรเลย
อีกคนนึงนะคะพี่ผัดไทย
พิธีกรของเราเนี่ยก็โดนเมาส์เหมือนกัน

ไม่รู้นะสิแต่ไปออกรายการนะคุณผู้ชม
ช่วงเย็นชอบมาข่าวใส่ไข่ไง
คนดูก็แซวบอกว่าพี่ผัดไทยพูดไม่รู้เรื่องเลยหน้าตึงไปหรือเปล่านะคะ
พี่ผัดไทยก็ยอมรับตรงว่าไอ้ฉีดมันก็มีบ้าง

แต่ว่าช่วงเย็นที่เห็นแบบจัดรายการไปง่วงเนี่ย
คือพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยเพราะว่าแกง่วง

ว่าอย่างนั้นแกเล่าให้ฟังจริงนะคุณผู้ชม
แต่อีกหนึ่งคนที่ดิฉันต้องพูดถึง
นี่เลยแม่เม็ดขนุนของฉัน

นี่คือหญิงแย้ที่ทำศัยกรรมมา สามพันแปดร้อย ล้านรอบ

ใช่ดิฉันก็ต้องถามตรงว่า
โทษนะหญิงแย้เมื่อปลายปีที่แล้วเพิ่งไปทำมาที่แบบอัพรูปหนัก
เอาจริงแผลคราวที่แล้วเข้าที่หรือยังพี่แย้
ทำอีกแล้วแล้วคราวนี้คือฉีดไขมันตัดปีกจมูก

ตอนแรกจะไปสัมภาษณ์นางบอกไม่ได้ตอนนี้
เพราะว่าคือวันนี้จะไปผ่าเอาใหม่ออก

ใช่นี่ดูนะมีเลือดซิบ
คุณผู้ชมใครทานข้าวอยู่ดิฉันขออภัย
โทรไปถามเลยว่าหญิงแย้ตกลงเธอติดศัยกรรมหรือเปล่า
โทษนะพูดภาษาตามคนรู้จักกันเป็นบ้าอะไรทำอีกแล้วเนี่ย
โทรไปฟังสัมภาษณ์หญิงแย้เลยค่ะ
ยังไปเดินเกาหลีเกาหลีโอ้ยตายแล้ว
เก่งไปฟังพี่แย้หน่อยจ้า
แต่ว่าแย้เองก็มีเหตุผลที่จะต้องไปทำก็คือว่า
ในการปลูกถ่ายไขมันลงบนหน้าเนี่ย
คือมันต้องทำแบบอย่างน้อยสองครั้งมันถึงจะเห็นผล
ไม่งั้นไขมันที่เคยดูดออกมามันหมดอายุ
อันนี้คือจะเป็นอันสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะที่แย้จะทำอะไร
อย่าถามว่าสุดท้ายหรือเปล่า
เพราะณตอนนี้ยก็ต้องคิดอยู่แล้วว่าเออมันต้องมันพอแล้วแหละ

ในอนาคตเดี๋ยวก็อาจจะมีไปทำอีกแต่ว่า
แต่ณตอนนี้ถามว่าอยากทำอะไรอีกไหมก็คือไม่
ฉันขออภัยกับภาพกราฟิกที่ขึ้นนะคะ
ให้เห็นชัดไปเลยศัยกรรมถ้าเลือกที่ถูกที่ถูกทางก็โอเค

แต่ก็เอาเป็นว่าตัวเขาเขาพึงพอใจแบบนี้
แล้วก็คงหาการข้อมูลมาอย่างเรียบร้อยแล้ว
ดิฉันว่าก่อนที่พี่หญิงแย้จะเปลี่ยนหน้าใหม่

เห็นทีละท่อนทีละส่วนเดี๋ยวมือบ้างหลังบ้างหูบ้าง
นางบอกว่าเป็นเคล็ดหมอดูบอกว่าใช่ห้ามเปิด

นางทำศัยกรรมเยอะพอกับสามีนะคะ